ตามตัวมีแผลกดทับทางครอบครัวบอกว่าน่าเป็นห่วง
จริงนะคะก็ต้องรักษากันไปตามอาการนะคะตอนนี้ ใช่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยลงพื้นที่ไป อายุแปดสิบสองแล้ว
ไปดูอาการคุณตาจรูนมณีพันธ์หรือคุณตาซาเล้งนะคะ
ที่ถูกในจอร์ดหรือนายธรทรโสติยังทำร้ายร่างกาย

ล่าสุดนะวันนี้เนี่ยอาการคุณตาซุดลงเรื่อย

นางฉลวยจริตเอกก็อยู่ข้าง
ภรรยาของคุณตาบอกว่าหลังเกิดเรื่องมาสักสองสัปดาห์

มีแผลกดทับแล้วที่ก้นที่แขนซ้ายขยับไม่ได้
แล้วคุณตาก็บ่นตลอดว่าปวดเมื่อยเจ็บตามร่างกาย
ตัวคุณยายฉลวยบอกสงสารมากสงสารสามีมาก
ต้องมาตกอยู่ในสภาพที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แบบนี้
ตลอด สี่สิบเอ็ด ปีที่ใช้ชีวิตคู่อยู่มาด้วยกัน
ไม่เคยคิดจริงว่าสามีของตัวเอง

เพราะฝีมือของคนเพียงคนเดียว
ยังหวังว่าจะมีปฏิหารนะคะ
ให้สามีกลับมามีร่างกายปกติเหมือนเดิม
หรือแค่ยกแขนยกขาได้ก็ยังดีอะค่ะ
เสียใจมากที่เห็นสภาพของสามีทรมานแบบนี้นะคะ
พูดคุยก็พูดคุยได้บ้าง
แต่ก็ไม่ได้รับการตอบสนองอะไรสักเท่าไหร่

ที่บอกว่าจะมาดูแลจะมาอะไร
จะให้เงินไม่เห็นมาเลยนะคะครับ
ช่วงแรกก็มาให้เงินบางส่วนแล้วก็เนี่ยหายเงียบไปค่ะ
ตาไปตลอดยายบอกอ่าก็ช่วยยายดูก็แล้วกัน แล้วปัจจุบันล่ะ ไม่มาเลย ยายไม่เห็นจอร์ดเลย นี่ก็สี่สิบเอ็ดปีแล้ว ถ้าไม่มีตา ตาจากไปโดย อยู่กันมา ยายก็ ยายก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ลูกบอกไม่ได้ ยังไม่ถึงเวลา
ถ้าหัวตาไปเลยกับที่จะต้อง มาทนทุกข์ทรมาน
อยู่แบบวันนี้ยายจะเลือกแบบไหน
ถ้าทุกข์ทรมานก็ไปเลยนะยายขอโทษแต่ยายไม่ได้แช่ง
ยายบอกไปดีกว่านะลูกนะอยู่ก็ทรมานด้วย
ทรมานร่างกายสังขารต้องไปเลยไหนก็ ต้องไปใช่ไหม
อยู่แบบนี้มันทรมานสังขารนะลูกตัดไปดีกว่าลูก
ยายไม่ได้แจ้งนะ พูดตามกงเลย
ก็เราก็เป็นห่วงเขา อ่าใช่ใช่
เพราะว่าเราใช้ชีวิตคู่มาด้วยกัน

ก็มีทะเลาะมั่งธรรมดาผัวเมียลูกนะ
วันหนึ่งก็ตอนนี้รับได้หรือยัง
จิตใจเรารับได้ยังว่าเห็นตาเป็นสภาพรับได้ยัง
ต้องรับได้ลูกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วยายจ๋า
ก็ไม่เต็มหรอกแบบครึ่งกลาง
ส่วนลูกสาวนะคะนางสาววนิดามณีพันธ์เนี่ยค่ะ
ก็บอกว่าพ่อเป็นแผลกดทับมาประมาณสามวันแล้ว

ร่างกายไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรก็ต้องนอนนิ่งแบบนั้น

ครอบครัวก็ต้องทำได้แค่เอาน้ำเกลือไปล้างแผล
ใช้ยาทากายภาพบำบัด
ก็นวดตามส่วนต่างก็รักษาตามอาการไป

ทุกวันนี้ก็พยายามมองโลกในแง่ดีว่า
สักวันพ่อน่าจะกลับมาหายเป็นปกติ
อยู่เป็นร่มโพร่มใสให้กับลูกหลาน

ในวันที่สองเมษายนนี้ค่ะ
แกเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีกค่ะ ก็ก็ยังหวังอยู่อะค่ะ ถ้าสมมติว่าเราปฏิบัติและเองดูแลเอแล้วแกแบบว่า แกอยากหายด้วยใจ
เราปฏิหารนะคะว่าน่าน่าจะหาย อายุ เยอะ แต่ตอนนี้ด้วยความที่ว่าคุณ ตาเนี่ย อายุเยอะแล้วด้วยความที่ว่าใจแกอาจจะสู้แต่สังขารแกอาจจะไม่ไหว ก็มีพี่พี่คนนึงค่ะเล่าให้ฟังว่าพ่อเขาอายุมากกว่าพ่อเจี๊ยบอีกอะค่ะสามปีแบบสิบห้าปากเบี้ยวขาพิการอย่างเงี้ย
แกก็ดูแลประคบอะไรไปแล้วก็ให้กินยาวิตามินบีอะไรอย่างเงี้ย

เจ๊ก็เชื่อว่าเจ๊ก็น่าจะทำได้แล้วก็รอ
ไม่รู้ว่าวันนี้ทำครอบครัวเจี๊ยบวันหน้าถ้าน้องไม่ปรับปรุงตัวหรืออะไรอย่างนี้
มันจะไปทำให้ครอบครัวคนอื่นลำบากอีกกี่ครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าน้องปรับตัวสังคมคนไทยมันให้อภัยกันได้อยู่แล้ว
ขอให้แค่ปรับปรุงตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ให้มาดูแลพ่อเรานิดนึงช่วยกันดูแลหน่อยอะไรเงี้ย

เนี่ยค่ะก็ฝากถามไปถึงในจอร์ดคนนี้

ติดต่อไปหลายครั้งก็บอกว่าไม่สะดวกให้ข้อมูลคราวก่อน
จำได้ไหมที่เราดูอาการความคืบหน้าคุณตา

แต่จอร์ดก็บอกว่าหลังเกิดเหตุนี้
ตัวเขาเองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ

ตอนนี้ไปเช่าห้องพักอยู่กับภรรยากับลูก

ส่วนที่ครอบครัวของคุณตาจรูนบอกว่า

บอกว่า บางวันที่ไม่ได้ไปเนี่ย

ก็ส่งของไปให้แทนตัวไม่ออกส่งของไป

เงินที่บอกว่าจะให้เดือนละสามพันเนี่ย
ก็บอกว่าไม่อยากกำหนดนะว่าจะให้เท่าไหร่
เพราะว่าถ้ากำหนดไปเดี๋ยวจะเสียคำพูด
อ้าวคือจริงแค่แปดหมื่นเองนะ

เดือนละสามพันเป็นสองปีอะ
ขอผ่อนแล้วยังเนี่ยยังไม่บอกว่าจะจ่ายเมื่อไหร่

คือเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะจอร์ดนะ
จะเป็นแม่ไล่ออกจากบ้านตัวเองยังเอาไม่รอด
อะไรต้องไปหาห้องเช่าอยู่กับเมียกับลูกอะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
มันอยู่ที่การกระทำค่ะ
อยู่ที่ว่าจอร์ดได้แสดงความจริงใจในการจะดูแลคุณตามากน้อยขนาดไหน

จริงใจให้เขาเห็นไหมว่าจะทำแบบที่ตัวเองเคยรับปากไว้เนี่ย
พรุ่งนี้รอได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาชี้แจง
อ๋อเหรอฮะเดี๋ยวรอฟังพรุ่งนี้นะ เขาจะชี้แจงพรุ่งนี้นะครับ